เรื่องของการคบหาดูใจกันผ่านทางโลกออนไลน์นะครับ
แล้วก็โอ้โหหลอกล่อว่ารักกันอย่างนู้นอย่างนี้

แต่สุดท้ายเป็นเรื่องราวของการทั้งยืมเงิน
แล้วก็ขอทองคำหนักห้าบาทไป
เพื่ออะไรบอกว่าเดี๋ยวฉันจะแต่งงานกับเธอ
แต่ขอยืมหน่อยจะมาเป็นสินสอด
หลังจากนั้นก็หายเงียบไปเลยนะครับ
ถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้
ก็คือนายศักดาดำช่วยอายุ๓๖ปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารแขวงสุรินทร์
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบปรามจับได้ที่ลานจอดรถ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านปฐุมวันนะครับ
อยู่ที่กรมส่งเสริมสากรย่านเทเวศ
แล้วก็หลอกลวงผู้เสียหายซึ่งมีอาชีพเสริมสวย
ว่าเรารักกันจะขอแต่งงานด้วย
แต่ว่าขอยืมทองคำเป็นเงินค่าสินสอดก่อนได้ไหม

ปรากฏว่าติดต่อผู้ชายคนนี้ไม่ได้อีกเลย
ไหนว่ารักกันนักรักกันหนาไงนะครับ

ก่อนจะคบหาและมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจริง
โดยเงินที่ยืมมาก็คืนผู้หญิงไปหมดแล้วไง

ตัวผู้หญิงเองก็ซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด

แล้วก็ได้นำไปขายแบ่งเงินกันแล้ว

มาแจ้งความดำเนินคดีกับตัวเขาทำไม
ทางด้านของพันธ์ตำรวจเอกแมนแม่นแย้ม
ผู้กำกับการสี่กองบังคับการปราบปราม
บอกว่าพฤติกรรมของผู้ต้องหา
ทำทีเข้ามาแชทพูดคุยกับผู้เสียหาย

เริ่มตีสนิทบอกว่ายังโสดอยู่
ทั้งจริงแล้วผู้ต้องหามีครอบครัวแล้วคุณ

ส่วนพ่อเป็นทหารยศพันโทเลยนะ
ประจำการอยู่ที่ค่ายในจังหวัดยาลา
และอีกไม่กี่วันจะขอย้ายไปช่วยงาน

แล้วก็ตกลงคบหาดูใจกันนะครับ

ว่ากำลังจะถูกปรับเงินจากปัญหาส่วนตัว

โดยใช้ไลน์ปลอมของพ่อและน้องสาวมาหลอก
เรื่องที่ถูกปรับเงินนั้นเป็นเรื่องจริง
ผู้เสียหายหลงเชื่อก็เลยโอนเงินให้นะครับ
อกจากนี้ยังหลอกขอแต่งงานกับผู้เสียหาย
โดยพาไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งนะ
แต่พอถ่ายเสร็จถึงเวลาจ่ายเงิน
จริงผู้ชายต้องเป็นคนควักกระเป๋าจ่ายใช่ไหม

ทำให้ผู้หญิงต้องจ่ายเงินไปก่อน

ค่าประมาณหนึ่งแสนบาทของผู้เสียหายไป
โดยอ้างว่ายืมเป็นค่าสินสอด

ทางตำรวจบอกว่าเขามีการประสานทาง

งานพร้อมแต่เมื่อใกล้ถึงวันแต่ง

ตัวผู้หญิงพยายามโทรไป
หาว่าที่สามี

แต่ปรากฏว่าติดต่อไม่ได้อีกเลยนะครับ

เลยผู้ที่มีรายชื่ออยู่ในการ์ดเชิญ

จริงแล้วผู้ต้องหาไม่ได้ทำงานอยู่ที่

ฝ่ายเจ้าบ่าวว่างั้นแล้วก็เลยพยายามติดต่อไปว่าเออเจ้าบ่าวนี่ยังไงทำไมฉันติดต่อไม่ได้
ใช่นะครับแล้วก็ทำไมถึงอ้างถึงว่าทำงานที่กรมส่งเสริมสหกร
ตำรวจบอกว่าจริง ๆ แล้วผู้ต้องหาเนี่ยเป็นเพียงพนักงานขับรถของบริษัทที่ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยจ้างมาอีกที
พอผู้เสียหายตัวผู้หญิงรู้แบบนี้ว่าถูกหลอกแน่ก็เลยเข้าแจ้งความกับตำรวจสอบสวนสพเมืองสุรินทร์
แล้วก็ตำรวจกองปราบก็เข้าจับกลุ่มตัวนายศักดาได้ในที่สุดนะครับ
แจ้งข้อหาช่อกงประชาชน ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสุรินทร์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้องดูว่าเป็นหลอกหญิงอื่นอีกหรือเปล่า
จะขอแต่งงานด้วยและมีพฤติกรรมแบบเดียวกันนี้ด้วยหรือเปล่านะครับ